ในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ
แล้วบินอยู่บนศีรษะเราระยะประมาณสิบสองเมตรเท่านั้นนะครับ
คุณจะได้เห็นเครื่องบินขับไล่ที่ขับกันสนุกมากในการแซงกันทางโค้ง
ก็เป็นรายการที่จัดขึ้นครั้งแรกของโลก
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่ห้าสนามที่จะจัดการแข่งขัน
โซนยุโรปเป็นส่วนใหญ่เราเป็นชาติแรกในเอเซียที่ได้จัด
แล้วก็จัดแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรก
ไปรู้จักกับกีฬาชนิดนี้นะครับจากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโท
ถือว่าเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ใช้ความเร็วมากที่สุดในโลก
โดยจัดการแข่งขันกันมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ
ในปัจจุบันได้ยกระดับการแข่งขันให้มีความสนุกและท้าทายมากขึ้น
ทั้งการพัฒนาเครื่องบินเพื่อใช้ในการแข่งขันที่มีความเร็วถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รวมไปถึงนักบินที่มีความเชี่ยวชาญในการขับ
โดยเฉพาะแฟนคลับที่ชื่นชอบความเร็วความตื่นเต้น
และนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะได้จัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกในประเทศไทย
เครื่องบินนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแข่งขันโดยเฉพาะ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันอย่างอื่นในโลกนะครับที่เป็นเรื่องการแข่งของเครื่องบินนะครับ
เครื่องบินจะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการพาณิชย์บ้างในการทำการรบบ้าง
จะเป็นอะไรแปลกใหม่มากในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับของทั่วโลก
เพราะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เขาออกมาบินในภูมิภาคเอเชีย
สนามบินอุตภัวถือว่าเป็นสนามแข่งที่ หก ของโลก
และเป็นครั้งแรกของทวีปเอเชียที่ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจ
หรือเรียกง่ายคือการแข่งขันเครื่องบินชิงแชมป์โลก
ที่จะเกิดขึ้นบนน่านฟ้าเมืองไทยในวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
โดยมีนักบินที่ผ่านคัดเลือกจากทั่วโลกเหลือเพียง สิบหก คน พร้อมด้วยเครื่องบิน สิบหก ลำ
ซึ่งแต่ละลำมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท
จะมาวัดกันว่าเครื่องบินลำไหนนักขับคนใด
จะสามารถนำเครื่องบินเข้าเซ็นชัยได้เป็นคนแรก
เพื่อเป็นสุดยอดนักบินที่บินได้เร็วที่สุดในโลก
และแน่นอนว่าผู้ชมจะสนุกตื่นเต้นตลอดการแข่งขัน

ได้ดูเครื่องบินบินในระดับสายตาด้วยความเร็วสูง

เชื่อว่าจะมีผู้ชมหลักหมื่นจนไปถึงหลักแสน
จะไม่พลาดงานนี้อย่างแน่นอน

ซึ่งที่จริงตอนแรกว่าจะมา ยี่สิบสี่ คน

เพราะฉะนั้นกองชมผู้ชมผู้เชียร์ของเขานี่ก็จะตามมาตามมาเชียร์นะครับ
แล้วก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนนะครับ
เขตจังหวัดใกล้เคียงหรือ ทั่วประเทศไทยเนี่ย
อยากดูรายการดีๆซึ่งเราไม่ค่อยได้ดูนักเป็นการ
แข่งขันเครื่องบินความเร็วสูง
ซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่เครื่องบินผ่านผล

แต่ครั้งนี้มาดูการแข่งขันกันว่าเขาจะแข่งยังไง
ซึ่งบางครั้งลงมาต่ำถึงไม่เกินสิบเมตรจากพื้น

ซึ่งมันก็ทำให้เราเกิดความตื่นเต้นนะครับว่า
แข่งกันยังไงแซงกันยังไง เหมือนรถยนต์ไหมเหมือนมอเตอร์ไซค์ไหมแซงทางโค้งทางตรงกันอะก็ไปมาเชิญมาชมนะครับ การแข่งขันแอร์เลตวันกำลังได้

ขึ้นที่เมืองไทยในครั้งนี้ น่าจะเพิ่มแฟนคลับ แอร์เลสวัน ในเมืองไทยได้มากขึ้น
พร้อมกับชื่อเสียงของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ
ว่าจะสามารถแสดงศักยภาพการเป็นเจ้าภาพได้ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน